ก็นอกจากหุงหาอาหารรีดผ้าให้ลูกแล้วดูแลลูกแล้ว

ใช่ ลูกเอ้ยตื่นมาช่วยกันด้วยลูกเอ้ย
ค่ะที่นี่นอกจากลูกแล้วนะคะ
ชาวบ้านในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี

อยากจะให้ไปดูอุปกรณ์การทำความสะอาดกันหน่อย

เขาบอกว่าใหญ่มากเป็นพิเศษ
เพราะว่าขยะเยอะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ
แต่ว่าเป็นการร่วมพลังกันของคนในอำเภอวารินชำราบนะคะ

มองตาเขา
มีบางคนถามว่ามันจะยากกว่าเดิมหรือเปล่า
ใช้อุปกรณ์อันเล็กเนี่ยเสร็จไปนานแล้ว
แต่ว่านี่เขาแสดงพลังแห่งความร่วมมือร่วมใจนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถือคนเดียวไม่ได้ทำคนเดียวไม่ได้
ต้องห้าคนขึ้นไปถึงจะทำสำเร็จถึงจะสะอาด ใช่ เป็น

ค่ะดูคราดทองนะอันนี้ใหญ่มากนะคะ
เหตุการณ์นี้อยู่ที่สวนสาธารณวัดหนองป่าพง
ตำบลโนนพึ่งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
นายปรีดาอุ่นอุดมรักษาการในอำเภอวารินเนี่ยนะ
ร่วมกับประชาชนในตำบล สิบเอ็ด หมู่บ้าน
ทำความสะอาดลานวัดค่ะแล้วก็พื้นที่สาธารณะ
ตามโครงการชุมชนน่าอยู่ดูแลสิ่งแวดล้อม
เลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาถ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
พันศา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
ทางชุมชนมีอาชีพทำจักสารจากไม้ไผ่อยู่แล้ว
ก็เลยร่วมกันทำคราดความยาวกว่าห้าเมตรค่ะ
ก็ต้องใช้คนถือถึงสิบคนนะแบบนี้ด้วยนะ

แล้วก็มีอีกหนึ่งอุปกรณ์ไม้จิ้มเศษขยะ

ที่ตักผง ที่ตักผง ที่ตักผงถูกนะคะ

โดยแต่ละชิ้นมีน้ำหนัก สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัม
เอาเหรอผมเห็นเขาถือดูมือไม่หนัก

สามสิบโอ้โอหนัก โอ้หนักนะ
เป็นการช่วยกันเก็บกวาดขยะนะคะ
สร้างความคึกคลื้นให้กับชาวบ้านที่มาร่วมกันแน่นอน
ซึ่งผู้ใหญ่ก็เสร็จแล้วอันนั้นเป็นสัญลักษณ์เฉยไง เป็นสัญลักษณ์
พอทำเสร็จแล้วก็มาทำงานลงปฏิบัติจริงแบบนี้ต่อ
ก็ยังคงร่วมมือกันเห็นไหม

ดังนั้นช่วยกันหน่อยดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับ